ถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับคุณ

ตกใจกลัวนี่มันมาขู่จะมาทำร้ายเราหรือเปล่า
แต่เขาเห็นการง้างหมัดเข้าใส่
จากเด็กคุมช้างคนหนึ่ง

ตกใจสิฮะถึงก็ต้องเบลอหน้าน้องเพราะว่าน้องยังเป็นเยาวชนอยู่
แต่ว่าก็นี่แหละทำงานอยู่ที่ควานช้างนี่แหละนะฮะ
คลิปนี้เผยแพร่โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ
นักท่องเที่ยวนี้เขาก็กำลังจะเอากล้วยให้ช้างกินอยู่
จู่ควานช้างสวมชุดสีแดงแบบนี้เดินปรีเข้ามา
ยกมือกำหมัดทำท่าจะขู่ต่อยลูกช้าง
ซึ่งผู้ถ่ายคลิปก็ถามขึ้นมาว่าคุณทำแบบนี้ทำไม
ควานช้างตอบแบบนี้ ผมสอนให้มันขอบคุณครับ
แต่คลิปเนี่ยตัดไปก่อนนะฮะ ในคลิปเนี่ยไม่ได้มีคำตอบ
แต่เพียงแต่ว่าเขามีการอธิบายกันว่าเป็นการสอนให้มันขอบคุณ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นวงกว้าง
ชาวเน็ตจำนวนมากก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กัน
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของควานช้างเด็กหนุ่มคนนี้ครับ
ต่อมานะคะนักท่องเที่ยวรายนี้นี่แหละก็ได้โพสต์เล่าความ
บหน้านะคะบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จากองค์กรพิทักษ์สัตว์เนี่ยติดต่อเข้ามา

เพื่อจัดการกับเหตุการณ์ในคลิปแล้ว
ว่าเด็กในคลิปเนี่ยคงจะถูกไล่ออกแน่

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแชร์คลิปนี้ค่ะ

เผือกดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

ก็ได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันศุกร์

ควานช้างเนี่ยยกหมัดขู่ลูกช้าง
เพียงแค่ต้องการฝึกมารยาท

ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงกับช้างนะครับ
แค่ง้างเฉยๆ ว่ากันไป

กล้วยในตะกร้า อ่านี่แขกไม่รู้ ครับ
แล้วเด็กมันอ่าฟังไม่รู้ที่แขกพูด

มันไม่ใช่รุนแรงอะไรเลยกับช้าง เป็น เจ็บเองด้วยซ้ำไป อ๋อ ครับ

ด้วยนะเขาแค่ถูกแค่ แค่ อ๋อ

พี่ธนพัฒน์เขาว่าอย่างนี้

ร้อนถึงคนรักช้างอย่างคุณโซไรดาชาญวาลา

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราครับ
บอกว่าจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอ
ถือว่าเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์

แต่การข่มขู่ทำให้สัตว์หวาดกลัว

ก็ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เช่นกัน

โอ้โหนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
เพราะว่ามีการบันทึกคลิปไว้แบบนี้